เรื่องนี้ก็เหมือนกันค่ะเรื่องของคุณก็โหดแล้ว

อันนี้รู้จักกันด้วยซ้ำสนิทกันด้วยซ้ำ

โถดูแล้วกันค่ะข้างหลังเรา
วงเล่านองเลือดคว้ามีดแทง
อีกคนยิงสวนปั้งดับค่ะ
เพื่อนกันเหรอ โอ้โห เพื่อนกันเลย ไปกินเหล้าด้วยกันเนี่ย
มันเกิดเหตุอย่างนี้บ่อยเห็นไหมเวลาไปกินเหล้าด้วยกันเสร็จ
มันเหมือนกับปกติมันก็คุยกันรู้เรื่อง เพราะเวลาน้ำเมามันเข้าไป ครับ
เขาถึงบอกว่าน้ำมันเปลี่ยนนิสัยมันเริ่มที่พูดนิดเดียว
ถ้าเปิดไม่ได้กินเหล้ามันอาจจะไม่เป็นไรแ ต่พอในเรื่องเนี้ย ฮะ
พอมันพูดขึ้นมาเฮ้ยไม่ใช่ผิดหูผิดหูขึ้นมาไม่พอใจ
จริงมีเพื่อนแยกออกมาแล้วนะคะแต่ตามมายิงกันถึงที่บ้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านหลังนี้แหละค่ะตรงนี้แหละตำบลตลาดใหม่นะคะ
ที่อำเภอวิเศษชายชาญที่อ่างทอง เช้าเมื่อวานนี้คนตายคือใคร
คนตายคือนายบุญทิ้งเกลี้ยงประเสริฐหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าในทิ้งอายุห้าสิบสามปี
จนเจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยสภาพคุณผู้ชม
คือนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดเลยอะนะคะแล้วก็ตรงใบหน้าร่องรอยเต็มไปหมด
ตรงไหนบ้างที่หน้ามีรอยกระสุนถูกยิงเข้าที่เบ้าตาซ้ายสองนัด
คิ้วซ้ายหนึ่งนัดไหล่ซ้ายหนึ่งนัดที่หัวกระสุนทะลุท้ายทอยสองนัดนะ
คือยิงกันขนาดนั้นไม่รู้แค้นอะไรนะมือซ้ายของคนตายเนี่ย
สภาพคือมีมีดนะคะเป็นมีดขอด้ามไม้ไผ่ยาวหนึ่งเมตร
เขากำอยู่กับมือ ผู้ก่อเหตุตำรวจทราบและคือตัวนายรัฐกันหรือในเด็ด
ในเด็ดอายุห้าสิบสองปีถามว่าเด็ดอยู่หรือเปล่าตอนก่อเหตุ
ไม่ได้ไปไหนนะเด็ดอยู่ตรงนั้น
ตำรวจก็เลยรวบตัวในเด็ดนะคะแล้วก็มีอาวุธปืนจุดสามแปดด้วย
ตัวในเด็ดคนก่อเหตุบอกแบบนี้ว่าผมไปกินเหล้า
ไปกินเหล้าที่หน้าร้านค้าตรงปากซอยเนี่ยห่างจากบ้านสักร้อยห้าสิบเมตรเอง
ตอนนั้นนั่งกินกันอยู่เอาจริงผมเป็นเพื่อนกับนายทิ้งนั่นแหละ
กินกินกันไปทะเลาะกันทะเลาะกันเสร็จชกต่อยกันเลย
พอต่อยกันในวงเล่าเสร็จเพื่อนก็เลยช่วยกันแยก
พอเพื่อนแยกเนี่ยพากลับบ้าน

เขาบอกเพื่อนพาเขากลับบ้าน
ไม่รู้จริงว่าในทิ้งที่เพิ่งต่อยกันเมื่อกี้ทิ้งคือเพื่อนนะ
เดินถือมีดขอมีดขอตามมาจะหาเรื่อง
แล้วทิ้งเอามีดมาฟันที่ข้อมือของผม
ผมโกรธดิผมอุตส่าห์กลับบ้านมาแล้วทิ้งเอามีดมาฟันข้อมือผมเลือดเลย
ขึ้นหน้าผมวิ่งกลับไปเลยไปที่บ้านไปเอาปืนมา
แล้วเอามายิงใส่นายบุญทิ้งผมยิงจนกระสุนหมดแม็กซ์

แล้วเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยเขายืนยันกับตำรวจบอก
ที่ผมทำไปมันคือการป้องกันตัวเอง

ทางด้านเพื่อนในวงเล่าคนนึงค่ะ
ให้ข้อมูลดูซิว่าตรงกันไหม
สุรินหกสิบห้าปีนะคะให้ข้อมูลบอกผมเป็นเพื่อนของสองคนนี่แหละ
ตอนที่เขาต่อยกันในวงเล่าผมเป็นคนเข้าไปห้าม
ผมเนี่ยพาในเด็ดคนก่อเหตุที่เป็นมือยิงกลับบ้านแล้ว
แต่ผมไม่รู้จริงว่าทิ้งตามมาตอนไหน
ผมมารู้อีกทีตอนที่ผมได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด

หันไปเฮ้ยทิ้งนอนหายใจรวยรินแน่นิ่งไปแล้ว
เลยแจ้งตำรวจแหละก็ไม่คิดว่าจะยิงกันขนาดนี้
ทีนี้ตำรวจค่ะก็เลยไปดูหน่อยตรวจสอบ
ตรวจสอบบนมือของในเด็ดมือยิง
เพราะอะไรเด็กบอกใช่ไหมว่าเด็กโดนฟัน
ก็ไปดูเออมันมีรอยคล้ายมีดบาดเนี่ยนี่อย่างนี้
แต่แค่นี้นะคือเท่านี้จริง
อยู่ที่นิ้วโป้งสอง ข้าง ค่ะ
มีการแจ้งข้อหาเพราะแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาตรวจสอบพบว่าปืนที่เขาใช้ยิงเนี่ยเป็นปืนที่มี
ทะเบียนตามกฎหมายแต่ญาติของคนก่อเหตุเนี่ยบอกว่ามีอาการทางจิตเวทนะ
ผู้ก่อเหตุมือปืนเนี่ยตำรวจบอกเรื่องนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวตรวจสอบก่อน
มันต้องมีนะคะไอ้พวกหลักฐานทางการแพทย์มายืนยันด้วย อะ อืม

เดี๋ยวต้องมอบให้ญาติไปทำพิธีต่อไปล่ะค่ะ